เอาคุณผู้ชมคะมาเบรกแรกก็หนักๆกันอยู่นะ
แต่ว่าก็อยากจะเอาไอ้ข่าวพวกอุบัติเหตุมาเตือนภัยนั่นแหละ
โดยเฉพาะคนที่จะขับรถบนท้องถนน
วันหยุดแบบนี้หลายคนออกจากบ้านไปเที่ยวกันเนอะ

เป็นที่เขาเขาใช้คำว่าอุทาหรณ์สายปาด

เมื่อมีรถที่เป็นรถกระบะบรรทุกแตงโมมาสี่ตัน
แล้วมอเตอร์ไซค์ปาดเขาเพื่อคงจะกลับรถ
ปรากฏอยู่ใต้ท้องรถเลยค่ะ

อยู่ใต้นั้นนี่ไงคำถามเป็นอะไรมากไหม
มันน่าตกใจมากนะคุณนึกถึงภาพว่า
เข้าไปอยู่ในรถที่หนักถึงสี่ตัน

แล้วคุณเห็นว่าเขาใส่หมวกกันน็อกถูกไหมคะ
อันนี้ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ปกป้องศีรษะเขาไว้ได้
แต่การช่วยเหลือทุลักทุเลจริง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงพยายามนำร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์
ทราบชื่อต่อมาคือนายจิรพงศ์สงวนหงษ์นะคะ

อย่างที่บอกแตงโมหนักมากมาเต็มคันรถเลยค่ะ

ตรงบริเวณจุดกลับรถถนนสายสุขุมวิทสามตราด
คลองใหญ่คันที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ
เจ้าหน้าที่สุดท้ายต้องเอารถยกอะ
มายกล้อหน้าของรถกระบะขึ้นเพื่อให้มันมีช่องว่าง
ในการที่จะเอาตัวคนเจ็บออกมา

ขาซ้ายก็หักแผลจากการที่ต้นขา
กระดูกภายในก็น่าจะหักหลายแห่ง
แต่ว่าช่วงใบหน้ากับศีรษะ
อันนี้ไม่รู้สิน่าจะเป็นเคราะห์ดีไหม

ก็เลยไม่มีบาดแผลคุณคิง
ทีนี้กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ไปถามคนขับรถกระบะบรรทุกตังโมคันนี้มา

นัทเล่าแบบนี้บอกผมมาขับกระบะมา
รู้ไหมว่าแตงโมที่ผมบรรทุกมาสี่ตันนะคุณนักข่าว
มาจากบุรีรำเดี๋ยวผมจะไปที่บ้านหนองรีที่ตำบลชำรากนี่แหละ
มาถึงจุดเกิดเหตุผมอยู่ในเลนขวาสุด
ซึ่งมันเป็นทางตรงแต่มันก็จะมีจุดที่กลับรถได้
ปรากฏเขาบอกว่ามอเตอร์ไซคู่กรณีที่ไปอยู่ใต้ท้องรถเมื่อกี้
อยู่ในเลนซ้ายแล้วเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ผมคิดว่าเขาอาจจะมากลับรถแล้วผมมาเห็นนะ
แต่ถามว่าผมจะเบรกยังไงผมขับมาแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วรถผมสี่ตันหนักมากสุดท้ายชนกันอย่างจัง
แล้วร่างคนขี่มอเตอร์ไซค์เลยมุดเข้าไปใต้ท้องรถ
แถมยังถูกลากไปอีกหกสิบเมตรค่ะ
ผมวิ่งมาเลนขวาแล้วเขาจะออกออกมาเพื่อ
หรือว่าเขาจะออกมายูเทิร์นไม่รู้
เขาเองก็ออกมาผมเห็นแต่ผมเบรกไม่อยู่
ประมาณรถหนักมันก็
กดสุดอะพี่แต่มันไม่อยู่รถมันหนักไง

อะตอนนี้ตำรวจ
สพเมืองตราดนะคะก็ต้องคุมตัวคนขับรถกระบะคันนี้เลยที่บรรทุกตังโมอะ
ไปคุยกันสอบปากคำกันที่โรงพักหน่อยก็เดี๋ยวมันอาจจะต้องมีเรื่องของการดำเนินคดีกัน
แต่ก็ต้องไปหากล้องวงจรปิดอีกเนอะว่าใครเป็นผู้ประมาทกันแน่นะคะ